ทุกผู้ชมครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่คดีเนี่ยมันไม่คืบ
เนื่องจากถูกหลานกำนันพร้อมกับพวกเนี่ยเอาปืนมาขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ค่ะ
ซึ่งคนที่เป็นหลานกำนันนี่เราก็ตามเจอแล้วนะฮะเขาก็ให้ข้อมูลของเขาไว้เหมือนกัน
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

นี่ฮะถ้าฟังจากเสียงคลิปก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ แล้วมีคนถือปืนอยู่ด้วยมีพี่ยนต์ด้วยพี่ยนต์นี่
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ เหตุการณ์เนี้ย ตามในคลิปนะฮะคนที่เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับบอกมีผู้ชายสามคนถือปืนมาล้อมรถนะ
แล้วก็บังคับให้สามีของเธอเนี่ยลงมานะก็มีภรรยาเนี่ยพยายามร้องห้ามบนรถยังมีลูกชายกับลูกสาวของคนเจ็บอยู่อีกสองคนนะฮะเด็กก็ร้องไห้อยู่นะครับ
คนที่ก่อเหตุก็ใช้ปืนบังคับ ให้ผู้ชายคนขับรถนั่งคุกเข่าแล้วก็เอาพานท้ายปืนลูกซองเนี่ย ฟาดเข้าที่หน้า
นี่ยังมีปืนสั้นอีกนะฮะ เป็นเหตุให้ผู้ชาย คนที่ถูกทำร้ายก็หงายหลังบาดเจ็บไปถูกรั้วรวดหนามเนี่ย บาดจนเป็นแผลอีก
อันนี้ปืนยาวนะฮะ จากนั้นคนก่อเหตุก็พากันหลบหนีไปนะครับ
ตามในคลิปได้ยินเสียงการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองนี่คนเจ็บนะฮะถูกรั้วรวดหนามเนี่ยบาดเข้าไปตอนที่หงายหลังไปนะฮะ
เขาก็ไปโรงพยาบาลนะฮะรักษาอาการบาดเจ็บอะไรเสร็จก็ไปแจ้งความแต่บอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลจันทึกอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายน
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ไปคุยกับผู้เสียหายนะฮะอยู่ที่ตำบลจันทึกนะครับ
ฝั่งของผู้หญิงนะฮะภรรยานะครับเธอบอกว่าเธอกับสามีแล้วก็ลูกอีกสองคนในวันนั้นเนี่ย
จะไปซื้อเนื้อวัวกันนะฮะอยู่อยู่คนก่อเหตุพี่ยนต์พี่ยนต์เนี่ยคือนายสายน
เป็นหลานกำนันคนดังในพื้นที่ ก็มากับในแจ็คแจ็คนี่เป็นหลานชายของสายน
อีกคนนึงเป็นคนขับรถกระบะมาให้ก็คือสุชาตินะฮะ ทั้งหมดเนี่ยขับกระบะมาดักหน้า
แล้วก็ถือปืนมาขู่ เรียกให้สามีเธอเนี่ยลงจากรถไป แล้วแจ็คก็บังคับให้สามีเธอนั่งลง
ก่อนจะเอาพานท้ายด้ามปืนลูกซองเนี่ยฟาดหน้าสามีเธอจนหงายหลัง
ไปโดนรั้วรวดหนามเนี่ยเป็นแผลบาดเจ็บ ถามว่าปมเหตุคืออะไรนะ
เธอบอกว่า ทางฝั่งของพี่ยนต์เนี่ยเขาต้องการให้เธอใช้หนี้หกหมื่นบาท
บอกว่าเป็นค่าซื้อเนื้อวัวเพราะเธอเนี่ยไปรับเนื้อวัวมาจากบ้านของนายสายนมาขายนะฮะ
ขณะเดียวกันนะฮะคนเจ็บนะครับ สามีเนี่ยนะฮะสมมุติชื่อคุณเอกกันแล้วกันนะ
ด่าใครด้วยอย่างที่คนก่อเหตุบอกในคลิป หลังเกิดเหตุ มีนายสุชาติ
ที่เป็นคนขับรถกระบะนะฮะโทรมาหาเขามาขอโทษแล้วอ้างว่าถูกนายสายน
จ้างให้ขับรถพาไปเนี่ยในวันนั้นเนี่ยด้วยเงินห้าหมื่นบาทแต่ยังไม่ได้

ก็คือแจ้งความไปก็มันก็เงียบไปอย่างเราสามคดี
คุณอย่าเพิ่งถามคดีผมไม่ได้ทำคดีคุณคดีเดียวอะไรประมาณนี้
เขาก็ตอบเราไม่ดีบางทีเราจะเอาน้าเราที่แบบเป็นดาบเป็นอะไร
ไปคุยเรื่องคดีเราก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายใช่ไหมคะ
เขาก็แบบว่าน้ายศอะไรตำแหน่งอะไรอะไร
เราเองเป็นกังวลกลัวไหมในเรื่องที่ว่าเขาเป็นลูกหลานกำนันด้วยอะ
ใช่ก็ตำรวจก็บอกว่าเขานามสกุลเดียวกันเลยเนี่ยอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าเรากังวลกลัวเพราะทุกวันนี้เราก็ขายของเราก็เราก็กลัว
เพราะว่าลูกเราเราก็นอนนี่ด้วยอะไรด้วยเราก็กลัวแหละเอา
เขาก็มีอิทธิพลนะเนอะ
นี่ที่ฝั่งคนเจ็บบอกนะครับคุณจ๋าแจ่มสีก็ไปคุยกับ
คนก่อเหตุในคลิปนะฮะ พี่ยนต์หรือว่านายสายนนะครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะนี่ฝั่งของคุณสายยนเขาบอกว่า
สามีภรรยาคู่กรณีของเขาเนี่ย มารับเนื้อวัวของเขาไปขาย
โดยขอเครดิตก่อนหนึ่งหมื่นบาทเอาเนื้อวัวไปด้วยเครดิตหนึ่งหมื่น
แล้วจะหมุนเงินมานะจ่ายสลับไปสลับมา
เอาเงินมาให้ขอเนื้อวัวใหม่แล้วขอเครดิตหนึ่งหมื่น
แต่วนไปวนมาแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่า
ณขณะนี้สามีภรรยาคู่นี้ค้างเงินค่าเนื้อวัวกับเขา
รวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
วันนั้นเขาก็พยายามจะไปทวงถามนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็ทวงมาตลอดแต่ไม่เคยได้เงิน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกแม่มันไม่ไหวแล้วเพราะว่า สามีคู่กรณีเนี่ย
ส่งข้อความมาด่าเขาก่อน บอกพี่จะอะไรกันนักกันหนา
อย่าเก๋าอะไรให้มากนัก เขาก็เลยไม่ไหวก็เลยชวนหลานเนี่ยไปหาเลยนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ปืนตบหน้านะฮะตัวตัวคุณสายนบอกเขาไม่ได้ทำนะ
แต่หลานชายก็เป็นคนทำ แล้วคู่กรณีเนี่ยล้มลงไป
ส่วนปืนที่พกไปก็ไม่ได้มีเจตนาจะเอาไปทำร้ายนะฮะ
ไม่ได้ถึงขั้นจะไปข่มขู่อะไร
ได้ขู่ถือไปเฉยครับ ตีรถอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องขู่หรอกครับ เขาเพราะว่ามันมันมันก็เก่าไงมันมันลงภาพถ่ายคู่คนตัวร้ายอะ ทีนี้เห็นว่าทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขาเขากล่าวอ้างว่าที่มีการจ้างให้กับคนที่ชื่ออะไรอีกคนหนึ่งอะสุชาติไหม ไม่เคยจ้างไอ้สุชาติมันเป็น จ้างห้า
ไม่เคยจ้างไอ้สุชาตินี้มันเป็นหลานชายผมเขาอยู่กับผมทำงานอยู่กับผมต้องจ้างทำไม
ว่าเออตกลงมันคืบหน้าไม่คืบหน้าอย่างไร
ตำรวจบอกว่าก็ทำคดีไปตามขั้นตอนนะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายไม่ได้ล่าช้าอะไร
เพราะพอเขามาแจ้งความก็ได้แจ้งข้อหากับคนก่อเหตุไปแล้วคือเรื่องของการใช้อาวุธ
แล้วก็การทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับก็มีนายสุชาตินั่นแหละที่ไม่มาให้ปากคำ
ก็ถูกออกหมายเรียกไปแล้วตอนนี้กำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่